คุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งเรื่องครับไปที่เรื่องของการไหว้ขอพรกุมารเจ้าสัวเหง
ปกติแล้วคนไปก็จะไปขอเลขใช่ไหม ขอโชคลาภต่างๆเรื่องของหน้าที่การงานใช่
ล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของคดีคงคดีความขึ้นโรงขึ้นศาล
ก็เลยไปขอพรจากกุมารเจ้าสัวเหงจากโทษถึงขนาดที่จำคุกตลอดชีวิตนะครับ ค่ะ
สุดท้ายสารท่านพิจารณาหลุดทุกข้อหาเลยหลุดทุกคดีเลย
ก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่ากุมารเจ้าสัวเฮงให้พรหรือเปล่า
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความบริสุทธิ์ที่มันบังเกิดขึ้นจากกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ก็เลยพากันไปแก้บนซะนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้คือคุณจิมราวัลอายุสามสิบสองปีเป็นชาวปฐุมธานี
นำเครื่องเส้นไหว้เข้าไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาเมื่อวาน

มาขอพรแล้วได้อย่างที่หวังเนี่ย

มีปัญหาเรื่องของคดีคงคดีความโดนจับ
ใน บางสิ่งบางอย่างนี่แหละนะ
อนุญาตไม่บอกแล้วกันนะฮะมีโทษหนัก
ขั้นถึงกับประหารชีวิตเลยคุณผู้ชม
โทษหนักขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมลองเดาเอาว่าคดีอะไรนะฮะ
ทำให้เธอเครียดมากพยายามร้องขอความเป็นธรรม
พยายามจะสู้สุดชีวิตเรื่อยมากับกระบวนการ
ติธรรมแต่เขาบอกว่าดูเหมือนว่าไม่มีใครยอมเชื่อความบริสุทธิ์ที่แฟนเขา ยืนยันเลยนะก็เลยหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรกุมารเจ้าสัวเฮงถ้าเกิดว่ามีจริงนะขอให้ถ้าเกิดว่าฉันบริสุทธิ์ใจนะ
ขอให้หลุดพ้นทุกคดีนะฮะ
ทีนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
เข้าไปฟังคำพิจารณาคดีของศาล
สารท่านตัดสินยกฟ้องทุกข้อเก่าหา

คนพ้นผิดเลยจากที่โทษสูงสุดคือประหารชีวิต
หลุดพ้นเลยนะเธอก็เลยดีใจมาก
ก็พากันมาแก้บงแก้บนสุดท้ายก็จุดประทัดกันไป
เป็นหมื่นนัดนะฮะแล้วก็เอาเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชคกันต่อไปด้วย
ขณะที่บรรยากาศในอาสมฤษีเนร
ก็ยังคึกคักแล้วครับบรรดานนักท่องเที่ยวนะ
คนที่ไปขอโชคขอลาบก็ไปกันนะไป
ขอเรื่องของหน้าที่การงานก็ไปกันบนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งวันนะฮะ
พ่อปู่มรือศรีพรหมเมษนะฮะ
ความสูงสามสิบสี่เมตรองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
แล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนองค์เทพทันใจ
เจ้าแม่กระซิบต่างเนี่ยก็ไปขอกันนะฮะ
แล้วก็ที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือทำพิธีเจิมหน้าผากอาบน้ำมนต์หมื่นวัด
รวมทั้งทำพิธีต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินถุงทองในฝ่ามือเสริมโชคลาภ
เพื่อความเป็นสิริมงคลสุดท้ายอันนี้คือไฮไลท์

อ่างน้ำมนต์โอ่งน้ำมนต์ ตัวเลขสีแดงเนี่ย
ส่องเอาแล้วแต่แล้วแต่จะเห็นเอา